ส่วนเหตุการณ์นี้ขอกำลังใจเยอะหน่อยได้ไหมคะสำหรับคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวรายนี้นะคะ
คือมีคุณครูสาวท่านหนึ่งเนี่ยขับรถผ่านไปริมถนนแล้วหันไปเจอเอ๊ะ
ผู้ชายคนหนึ่งอุ้มลูกอยู่ลูกอายุประมาณสักสองขวบอะค่ะ
ว่าน้องเป็นโรคคือหัวโตพ่อก็อุ้มลูกไปด้วยขายของไปด้วยคือขายข้าวโพดริมทาง
ก็เลยจอดแวะคุยหน่อยได้ความว่าเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
แต่ก็พยายามกัดฟันสู้ทุกอย่างสู้พิษเศรษฐกิจเพื่อจะดูแลลูกน้อยนะคะ
ยากนะ ก็ยังดีกว่าอยู่กรุงเทพกรุงเทพมันค่าใช้จ่ายมันเยอะไง

อันนี้ฝากน้องนะคะ
ค่ะ เพราะหมอเขาบอกว่ามันไม่รอด
เพราะน้ำในสมองเขาเยอะเขาบอกอย่างนี้
พ่อเลี้ยงเดี่ยวรายนี้คือคุณประสิทธิ์ดีทองหลางอายุ สี่สิบหก ปี
นะคะก็เป็นชาวบุรีรำนี่แหละนี่คือที่อำเภอลำปลายมาตรนะคะ
ส่วนคนถ่ายคลิปคือคุณครูนัทธินีวันเลิศค่ะ
คุณครูเล่าบอกว่าพอดีผ่านไปแล้วเห็นแล้วมันสะดุดตา
ต้องแวะอุดหนุนซะหน่อยพ่อค้าขายข้าวโพดต้ม
เอาลูกน้อยที่มีอาการป่วยศีรษะโตมาเลี้ยงไปด้วย
ที่เขาขายเนี่ยเป็นจุดริมถนนเส้นลำปลายมาตรบุรีรำ
ก่อนถึงป้ายบ้านหนองบัวโคกนะคะ
ก็อยากจะส่งกำลังใจบอกว่าที่โพสต์คลิป
เนี่ยเพราะว่าอยากให้คนมาช่วยอุดหนุนหน่อยใครผ่านไปผ่านมา

หน่วยงานจากอำเภอลำปลายมาตรอบตหนองบัวโคก

มอบถุงยางชีพแล้วก็เงินจำนวนนึง

เขากับภรรยาแยกทางกันไปตั้งแต่คลอดน้อง
ตอนนี้น้องอายุสองขวบสามเดือนแล้ว

โพรงสมองข้างน้ำในเด็กแรกเกิดนะคะ
ก่อนหน้านี้นายประสิทธิ์เขาบอกเขาขายก๋วยเตี๋ยว
อยู่ที่จังหวัดสระบุรีขายมาสิบกว่าปีแล้ว

ก็เลยหอบลูกย้ายกลับมาอยู่บ้านแม่ดีกว่า
บ้านแม่อยู่ที่ลำปลายมาสบุรีรำนะคะ

ก็เอาข้าวโพดที่สวนของแม่มาต้มขาย

ที่จะรักษาให้ลูกเขากลับมาเป็นปกติ
แต่เขาก็จะทำให้ดีที่สุดในฐานะพ่อค่ะ
ไปหาหมอหมอก็บอกทำใจ แต่ ผมบอกว่าทำใจเพื่ออย่างแต่ผมทำใจแล้วผมไปเสียเงิน ผมทำใจอยู่บ้านก็ได้ผมก็เลยว่าสิ ก็ต้องเลี้ยงไปจนน้องนั่นได้นะครับผมความคิดว่าจนน้องเขานั่นแหละครับ สู้ๆนะ ลูกเผื่อเขามีความหวังเผื่อเขาจะลุกได้ครับผม ด้านปลัดอำเภอลำปลายมาศก็บอกนะคะว่าจะประสานขอความช่วยเหลือจากพมจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปเพื่อช่วยทั้งพ่อแล้วก็ลูกด้วยนะคะส่งกำลังใจให้